พอสมควรเลยนะคะสำหรับคุณตั๊กบงกฎ
ล่าสุดค่ะมีโอกาสออกมาเจอกับสื่อมวลชน
รอบหลายปีที่ผ่านมานะคะคือต้องบอกว่าพี่ตั๊กเนี่ย
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้ำหนักลดจากเดิมเก้าเดือนลดไปสามสิบกิโลคุณผู้ชมดูค่ะ
เหมือนตอนสมัยแบบเล่นอะไรนะบางรจันทร์
คือเธอบอกว่าเธอลดน้ำหนักแบบจริงจังเคร่งครัด
เพื่อคลายความเศร้าในช่วงที่สูญเสียคุณแม่ไป
โดยตลอดระยะเวลาเก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยลดไปถึงสามสิบกิโล

คือสามสิบกิโลในเก้าเดือนเนี่ยเฉลี่ยเดือนละกี่กิโลคุณ
สามสิบ กิโลกรัมคือเราเป็นผู้หญิงเราจะรู้เลยว่าหนึ่งกิโลก็แสนจะมีค่านะคะ
เองเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าเออมีไปปรึกษาเรื่องวิธีการลดอย่างถูกวิธีกับแพทย์
แต่ไม่ได้พึ่งเทคนิคทางการแพทย์อย่างการดูดไขมันนะคะ
น้องหนูฟังเอาไว้เพราะว่ามันอันตราย
แต่พอหุ่นของคุณตั๊กเนี่ยเริ่มแซ่บขึ้น

แพลนจะคืนสู่วงการบันเทิงของคุณตั๊กเนี่ยมีโอกาสไหม
ซึ่งคุณตั๊กเองก็บอกว่าตอนนี้ยังขอโฟกัสที่เรื่องลูก
แล้วก็ขอทำงานเบื้องหลังไปก่อน
ส่วนงานเบื้องหน้าเนี่ยคงต้องเลือกบทที่เหมาะสมกับตัวเองในอนาคต

นะคะ
สามสิบโลค่ะ ในกี่เดือนเนี่ย?
ออนุญาตถามว่ามันจากเท่าไหร่ จากเท่าไหร่ถึงเท่า

ตั๊กก็บอกกับคุณบุญชัยนะคะว่า
ตั๊กจะลองดูกับตัวเองสักตั้งนึง
ลองทำอะไรที่มันแบบท้าทายดูอะไรอย่างนี้
รู้สึกว่าหาอะไรทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบปฏิวัติตัวเองดูแล้วจะได้เปลี่ยน
แปลงชีวิตดูลองเอ้ยเราลดความอ้วนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนแม่ตั๊กยังอยู่
แม่ตั๊กพูดเสมอว่าอยากให้ตั๊กผอมถ้าเกิดเราไม่ลงมือที่จะทำเองด้วยอะค่ะแล้วให้คุณหมอช่วยอย่างเดียวอะมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีทุกอย่างอะค่ะ

ทิ้งลูกคนเดียวอยู่กับพี่เลี้ยงก็

สำหรับใครที่อยากจะเห็นผลงานด้านการแสดงของคุณตั๊ก

ให้เราได้ติดตามชมกันอยู่เรื่อยนะคะ

ไม่ถึงปีลดไปสามสิบกิโลกรัม

ถ้ายังจำภาพก่อนนี้ของคุณตั๊กมงกฎได้นะ

ก็เหมือนแบบว่าค่อนข้างที่จะอวบหน่อยอะไรแบบนี้
ตอนนี้รู้สึกว่าโอ้โหลงมาได้ยังไง

บอกว่าเธอใช้ความมีวินัยคือปรึกษาแพทย์เนี่ยเรื่องหนึ่ง
แต่ตัวเราเองก็ต้องช่วยตัวเองด้วยเหมือนกัน